กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
คุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวของคนคนนี้
เต้พระรามเจ็ดตอนนี้เป็นเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้ว

เพราะตามสืบเรื่องของคดีนี้นะครับ

ไปตามหากล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชม
ไปตามหากล้องวงจรปิดเขายืนยันเจตนารมณ์

กับสองหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดให้ได้

สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไลนะครับ

ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี
ตรงข้ามกับอาคารรัฐสภาครับ
เพื่อหาหลักฐานเส้นทางขับเรือสปีดโบสต์
เรือที่มีคุณแตงโมอยู่

ที่ร้านอาหารชิดชนชมสภา

ซึ่งเป็นจุดที่สองที่อยู่ไม่ห่างจากร้านแรก
แต่ก็ไม่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุ
เพราะว่าคืออุปกรณ์มันรีเซตทุกเจ็ดวันนะครับ
จุดที่สามไปต่อไปต่อ
ในซอยจรรย์สนิทวงเก้าสิบสอง

ก็เลยไม่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนกัน
คุณเต้นะครับบอกกับทีมข่าวโดยมั่นใจว่านะฮะคุณแตงโมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตกน้ำเสียชีวิตบริเวณการไฟฟ้า
แล้วก็ต้องการให้มีการอายัดศพเพื่อชนะสูตรอีกครั้ง
เพราะว่ามีข้อสงสัยในหลายประเด็นคือคุณเต้ให้สัมภาษณ์เนี่ยตอนนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณแม่เนี่ยขอให้อายัดศพแล้วนะครับ
คุณเต้บอกด้วยว่ามีคนใจบุญนะเขาเสนอออกค่าใช้จ่ายในการชันสูตรศพคุณแตงโมในโรงพยาบาลเอกชน
วงเงิน ห้าแสนบาท หากเกินจากนี้เขาบอกยินดีจะออกให้ทั้งหมด
แต่ขอไม่เปิดเผยตัวว่าเป็นใครนะ ยืนยันว่าเขาเนี่ยจะทำหน้าที่ควบคู่กันไปในสองส่วน
และการหาหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อค้นหาความจริงครับ
ผู้ใหญ่ใจดีก็บอกว่าถ้าจะเป็นการชนะสูตรพลิกศพ เพื่อให้ ทุกอย่างมันกระจ่าง
ว่าศพนี้ บาดแผลต่างเกิดมาจากอะไรกันแน่
แต่ค่าตรวจของเอกชนเนี่ยมันอาจจะครอบงำไม่ได้แต่มันแพง
ซึ่งผมก็ได้ได้รับสายจากบุคคลหนึ่งนะฮะโทรมาหาก็บอกว่า
ค่าตรวจเนี่ยจะเท่าไหร่ก็ช่างออกให้ทั้งหมด
เบื้องต้นก็ประมาณห้าแสนก็หมายความว่าสามารถที่จะ เอาร่างนี้
เวลาไปชันสูตรก็อาจจะชันสูตรพร้อมกันอย่างเช่น
ถูกป่ะตรงคอ ตรงขาตรงหน้าอกถูกป่ะ
หรือหลังขาเนี่ยหรือข้อเท้าไปตรวจสอบเนี่ยก็เอาชิ้นเนื้อแต่ละส่วนไปไปตรวจสอบได้
จากนั้นช่วงบ่ายครับคุณผู้ชมฮะคุณเต้พาผู้สื่อข่าวลงเรือหางยาว
ลงเรือหางยาวเลยครับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดกันว่ามีตรงไหนบ้าง
ก็ไปตามบ้านเรือนแล้วก็ร้านอาหารที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจากท่าเรือวัดสร้อยทอง
บ้านริมน้ำคือคือบ้านนะนะบ้านชาวบ้านบ้านคนนะนะบางทีก็ไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่บริเวณการไฟฟ้าบางกรวยเนี่ยโอ้โหคุณเต้บอกเพียบ
เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยี่สิบเจ็ด ตัว
แล้วก็ในเรือของการไฟฟ้าอีกห้าหกตัว
แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเปิดให้ดูได้

คุณเต้ฝากไปถึงคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวท่านรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
บอกว่าขอให้การไฟฟ้าตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาข้อเท็จจริงจากคดีนี้หน่อยได้ไหม
ก็มาติดที่กล้องการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่แหละมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัว
ส่วนใหญ่กล้องราชการมันจะบันทึกได้ประมาณสามสิบวัน

มีกล้องยี่สิบเจ็ดตัวเนี่ยซึ่งเป็นกล้องที่มีส่วนสำคัญมาก
แล้วก็การที่ผู้ว่าการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตคนปัจจุบันเนี่ย
คุณบุญญนิตที่ไม่ให้กล้องแล้วบอกว่าให้กับตำรวจไปแล้ว

พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนก็ต้องการทราบ
เพราะว่าจะได้ไม่มีการดัดแปลง
เนื้อหาในในคลิปวิดีโอถูกป่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาต่อสู้ในชั้นศาลมันจะมีปัญหา
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของบริษัทคลังสินค้าเอกชนนะฮะ
ซึ่งอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงข้ามกับการไฟฟ้าบางกรวยที่นนทบุรีเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมครับนี่เราวงให้ดูด้วย

เรือสปีดโบ๊ทเนี่ยแล่นผ่านหน้ากล้องไปตามปกตินะ
แล้วก็แล่นกลับมาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที
แล่นมาทางฝั่งบริษัทซะด้วย
ในคลิปนะครับเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุนะครับ
แล่นผ่านไปตามปกติโดยไม่ได้ใช้ความเร็ว

นี่ฮะนี่ฮะ เนี่ยสองคน
เรือกำลังมุ่งหน้าไปยังสะพานพระรามแปดครับ
ซึ่งตำรวจเนี่ยระบุข้อมูลช่วงเวลานี้เนี่ยบอกว่า
เวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที
ตรงข้ามกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ
สังเกตได้จากเมื่อเรือผ่านจุดนี้ไปไม่นานนะฮะ

เรือหยุดแล้วก็มีการวนเรือกลับมา

มันไปสอดคล้องกับข้อเท็จจริงครับ
ที่ไปตรวจพบว่ามีการวนเรืออยู่ตรงนี้ ถึงสิบแปดรอบครับคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมคะมีรายงานว่าวันนี้คุณแซนมางานแล้วนะคะ

เนี่ยคุณแซนเดินทางมาร่วมพิธีไว้อาลัยวันที่สองของคุณตังโมแล้วค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้หลายคนก็จับตาดูกันว่าเอ๊ะคุณแซนจะมาหรือเปล่าเนี่ย

นักข่าวก็ใช้คำว่าฮือกันเข้าไปเลยได้ไหมคะ
ก็เข้าไปดูจริงก็อยากจะฟังเสียงคุณแซนแหละว่ามีอะไรอยากจะพูดถึงบ้างหรือเปล่า
แต่ว่าคุณแซนก็เดินเข้าไปร่วมพิธีก่อนนะคะ

หมายถึงว่าคุณแซนมาคนเดียวไม่ได้มาพร้อมกับใคร

คุณปอมาแล้วแล้วก็ขึ้นทางด้านข้างนะฮะของตัวอาคารนะครับโดยที่ หลีกเลี่ยงบริเวณด้านหน้าที่มีสื่อมวลชนรอทำข่าวอยู่เป็นจำนวนมากครับ

ไปที่ห้องจัดพิธีที่ชั้น
สามอ่านี่ขึ้นมาถึงชั้นสามแล้วนี่กำลังจะเดินเข้าไปในห้องจัดพิธีแล้วนะคะ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จริงเราเล่ากันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะว่า
มีทั้งคนที่เป็นแฟนคลับคุณแตงโม

ตอนนี้เขารวมตัวกันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ

เขาบอกว่าเขาต้องการรู้ความจริงในเรื่องนี้

และการทำคดีนี้มันจะต้องกระจ่างและชัดเจนกว่านี้
วันนี้เขาเลยบอกว่าขอแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ละกัน

เมืองนนท์เลยค่ะ อ๋ออ่าอ่านี่นี่นี่ฮะ
มารวมตัวกันที่สพเมืองนนท์นะคะ

มาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทุกคนก็คือใส่ชุดธีมสีขาวชมพู

อยากให้คุณหญิงหมอก็คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์อะค่ะ ครับ
เป็นผู้ชนะสูตรร่างคุณตังโมอีกครั้ง

บอกว่าอยากจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้คุณแตงโม
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
คนที่ติดตามข่าวนี้เนี่ยทุกคนมาด้วยใจ
ไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังไม่ได้มีการแบบปลุกระดมกันมาหรืออะไรเลย
คือทุกคนอย่างที่บอกเขารวมตัวกันอยู่ในโซเชียลเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพัน

แล้ววันนี้เนี่ยที่เขาต้องออกมารวมตัวกันเรียกร้องเพราะเขาบอกว่า
เขาไม่ไว้ใจการทำงานของตำรวจ
มีพิรุษตั้งหลายอย่างในการทำคดีแต่ทำไมมันไม่มีความชัดเจนเลย
กลัวว่าจะมีผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเห็นภาพของตำรวจและคนที่อยู่บนเรือทั้งห้า
ออกมาตบไหล่ออกมาโอบกอดกัน
กลุ่มเรียกร้องความเป็นธรรมให้คุณตังโมเขาบอกว่า
เขารู้สึกแปลกเขารู้สึกไม่ค่อยไว้ใจ
ไหนจะเรื่องบาดแผลที่มีคนพูดถึงกัน
เยอะไม่ว่าจะเป็นแผลที่หน้าแผลที่ขาแผลที่หัวอะไรยังไง

ก็ไม่เห็นมีข้อสรุปหรือข้อชี้แจงที่มันชัดเจนออกมาให้ประชาชนได้รับรู้สักที

และไม่เชื่อคำให้การของพยานด้วยว่า
คุณแตงโมจะพลัดตกเรือเพราะไปปัสสาวะท้ายเรือ
กลุ่มคนรักแตงโมเขาก็เลยบอกว่าถ้ายังไม่มีความคืบหน้าของคดี
และตำรวจชุดนี้ที่ทำคดีอยู่ตอนนี้เนี่ย

เขาก็จะรวมตัวกันเรียกร้องจนกว่าคุณแตงโมจะได้รับความเป็นธรรม

อยากให้มีการชนะสูตรร่างคุณตังโมใหม่อีกครั้งจากสถาบันที่น่าเชื่อถือได้
โดยมีคุณหมอพรทิพย์แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์

และอยากให้ ดี เอส ไอ เข้ามาทำคดีใหม่
ล่าสุดอย่างที่ทุกคนทราบกันไปแล้ววันนี้
เปรี้ยงลงมาเลยว่าคุณแม่บอกว่าขอยกเลิกพิธีชาปนกิจวันจันทร์ที่สิบสี่
และจะขออายัดร่างคุณแตงโมเอาไว้ก่อนครับ
กลุ่มคนเรียกร้องความเป็นธรรมให้คุณตังโมเขาบอกว่าเขาก็ดีใจที่คุณแม่ตัดสินใจแบบนี้
แล้วก็บอกว่า ดีใจที่คุณแม่เนี่ยหันมาสนใจคดีแล้วก็ทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
เขาบอกตอนแรกเขาก็แอบตะขิดตะขวงใจเล็กน้อยเหมือนกันที่คุณแม่บอกว่า
คุณแม่ให้อภัยปอกับโรเบิร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาก็ดีใจกับการตัดสินใจนี้ของคุณแม่นะคะเขาก็
แล้วทีมข่าวก็เลยถามว่าเออไหนก็พูดถึงคุณแม่แล้ว
ออกมาเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องคุณแตงโมแบบนี้เนี่ย ขอคุณแม่ยัง
เพราะคุณแม่เคยออกมาพูดไว้ไงว่าใครที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับน้องแตงโมเนี่ยต้องขอแม่ก่อน
บอกแม่ก่อน กลุ่มนี้เขาขอไหม
เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องขอเพราะเขาออกมาเรียกร้องให้คุณแตงโมไม่ได้ออกมาเรียกร้องให้คุณแม่
และเขาอยากจะให้คุณแม่เนี่ยช่วยเปิดโอกาสให้คนอื่นที่ออกมาเคลื่อนไหวได้เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมอย่างเต็มที่ค่ะ
หน้าที่ คือเปลี่ยนใหม่หมดดีกว่าคิดว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อความโปร่งใสนะคะ คือเราไม่ไว้ใจ ไม่ไว้วางใจในการทำงานชุดนี้เหรอ เหตุผลเพราะอะไร ไม่ไหวไม่ไหวเลย ก็มีที่ตามกระแสอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับที่เขาบอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนโตคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อยากให้เปลี่ยนดีกว่าครับ
ทุกคนมาด้วยใจค่ะมาด้วยใจ
ใช่ค่ะไม่มีใครบังคับไม่มีใครเรียกร้อง
นี่ก็เดินทางมามาด้วยตัวคนเดียวด้วยค่ะ

สิ่งที่เราอยากให้ทำใหม่บ้างคืออะไรอะ
ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะออกมารวมตัวกันให้ทุกคนให้ราชการเห็นไปเลยค่ะว่าบุคคลธรรมดาหรือว่าดาราค่ะ
ก็อยากให้มีความเท่าเทียมนะคะแล้วก็อยากให้ทำใหม่ก็คืออยากให้ชนะสูตรศพใหม่โดยมีแพทย์นะคะคุณหมอพรทิพย์ค่ะเข้าไปร่วมตรวจสอบค่ะ
แล้วก็มีหน่วยงาน ดี เอส ไอ เข้ามาตรวจสอบคดีนี้ให้ร่วมไป
เพราะว่าเราดูข่าวทุกวันนะคะเราก็ไม่ได้คนที่ทำงานอยู่ในหน้าที่นะคะแต่เราก็อยากจะแบบว่าเห็นความเป็นจริงอะค่ะ
ตำรวจออกมาแถลงข่าวแล้วก็งงไปงงมาค่ะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเราก็เพิ่งเคยเห็นนะคะว่า ตำรวจกับ ผู้ที่มีคดีห้าคนออกมาแบบ
ตบไหล่โอบกอดกันอย่างนั้นนะคะมันดูแปลกแปลกอะค่ะอืม
อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะอืม
เพราะมันน่าจะต้องโอบไหล่โอบกอดคนที่เขาเสียหายไม่ใช่หรอคะไม่ไว้ใจค่ะ
อะไรที่ทำให้เราไม่ไว้ใจขนาดนั้นฮะมันมันเป็น ภาพตบไหล่กันก็น่าจะคิดได้แล้วอะค่ะ
ไม่ต้องเยอะขนาดแบบว่าไปรับสินบนหรืออะไรอย่างนี้หรอกค่ะ
แค่ตบไหล่เราก็รู้สึกไม่พอใจแล้วค่ะ นั้นก็แล้วแต่แม่ค่ะ
เพราะแม่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอืม
ไม่อยากใช้คำนิยามกับแม่บางคนนะครับ
เราเคลื่อนไหวอย่างนี้เราได้ประสานคุณแม่เขาไหมว่าเราจะมาเคลื่อนไหวให้ลูกสาวเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จักอะค่ะไม่ขออนุญาตอะค่ะรู้จักแค่คุณแตงโมค่ะ